โดยเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
พระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี
โดยมีพระบรมวงศานุวงศ์พระราชวงศ์และองคมนตรีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ผู้แทนทุกหมู่เหล่าถวายพระพร
ต่อมาพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กราบบังคมทูลเบิกจุฬารัชมนตรีและคณะกรรมการกลางอิสลาม
และผู้แทนคณะพาณิชย์ประกอบด้วยหอการค้าไทยจีน
หอการค้าอินเดียไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
สมาคมธนาคารไทย เข้าเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาท
ถวายพระพรชัยมงคลทางทิศใต้
คณะต่างๆถวายซองบรรจุคำถวายพระพร
จากนั้นนายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
กราบบังคมทูลเบิกผู้แทนคณะบุคคลต่างๆทางศาสนา
ประกอบด้วยคณะโรมันคาทอลิก คณะสภาคริสตจักรในประเทศไทย
คณะพรามฮินดูคณะไทยซิก
เข้าเฝ้าถวายพระพรชัยมงคลทางทิศเหนือ
คณะต่างๆถวายซองบรรจุคำถวายพระพร
จากนั้นช่วงเวลาสำคัญที่ประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่า

เมื่อพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินีเสด็จออกสีหบัญชร พระที่นั่งสุทไธสวรรค์ปราสาท
สวัสดีครับ
โอ้มัสดีครับ
โอ้มัสดีครับ
โอ้มัสดีครับ
โอ้มัสดีครับ
โอ้มัสดีครับ
โอ้มัสดีครับ
กองหนังเกียรติยศ เรียบ อาวุธ ยกออก

ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกยินดีและปลื้มใจมาก
ที่ได้เห็นประชาชนทั้งหลายมีไมตรีจิตพร้อมเพรียงกันมา
ร่วมแสดงความปรารถนาดี ในวาระ บรมราชาภิเษกของข้าพเจ้าครั้งนี้
ความพร้อมเพลียงของท่านทั้งหลายผู้มาประชุมพร้อมกัน
ณที่นี้ เพื่ออวยชัยให้พรแก่ข้าพเจ้า
ด้วยน้ำใจไมตรีและความปรารถนาดีอย่างจริงใจนั้น
เป็นที่จับตาจับใจ และทำให้ข้าพเจ้า อิ่มใจ อย่างยิ่ง
ขอให้ความพร้อมเพรียงของท่านทั้งหลาย ในการแสดงไมตรีจิต
แต่ข้าพเจ้าครั้งนี้ จงเป็นนิมิตหมายอันดี
ที่ทุกคนทุกฝ่ายจะพร้อมกันบำเพ็ญกรณียกิจ
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติของเราต่อไป
ขอขอบใจในคำอำนวยพร ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในนามของทุกคน
และขอสนองพรให้ทุกท่าน มีความผาสุกสวัสดี
พร้อมทั้งความสำเร็จ ในสิ่งอันพึงปรารถนาจงทั่วกัน
วันทยา พุทธ

โอ้โอ้โอ้โอ้

โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
แล้วก็

โอ้โอ้โอ้
ใช่ใช่
โอ้โอ้โอ้

โอ้โอ้โอ้

สอง

โอ้โอ้โอ้

ตรงพระเจ

Đi hết.

โอ หา
โอ้โอ้

ขอบคุณ

โอ้โอ้

ระหว่างประเทศในประเทศไทยเข้าเฝ้าทุนละอองทุลี
พระบาทถวายพระพรชัยมงคล
เมื่อพระบาทสมเด็จพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว

ของผู้มาเฝ้าทุนละอองทุ ลีพระบาท Your Majesty.
เสร็จแล้วทรงยืนบนพระสุนี
หน้าพระที่นั่งพุทธตานถมภายใต้พระนพประดน
มหาเสวตชัด ต่อมาพันโทสมชายกาญจนมณีรองเลขาธิการพระราชวัง
ปฏิบัติหน้าที่สโมหะพระราชมนเทียนกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
เบิกนางฉัวสิวซาน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทย
ในฐานะคณะบดีคณะทูตเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
กราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคลในนามของผู้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสตอบกลับคณะทูตใจความว่า
ชมและประทับใจมาก ในคำอวยพรอันเปี่ยมไปด้วยความปรารถนาดีและไมตรีจิต ซึ่งท่านคณบดีทูตได้กล่าวในนามคณะทูตานุทูตและกงสุลต่างประเทศ
ในวาระ บรมราชาภิเษกของข้าพเจ้าในครั้งนี้
ขอขอบใจในน้ำใจไมตรีของท่านทั้งหลาย
ที่ได้แสดงความปรารถนาดีต่อเราทั้งสอง
ประเทศและประชาชนชาวไทย ทั้งยังแสดง ความตั้งใจจริง
ที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศของเราให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
ในประการนี้ขอให้ท่านมั่นใจได้ว่าท่านจะได้รับ การสนับสนุนอย่างเต็มที่
จากรัฐบาลและประชาชนชาวไทย และข้าพเจ้าเอง
ขอสนองพร ทุกท่าน ให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ
ทั้งขอให้ประเทศและประชากร
ท่านเป็นผู้แทนอยู่ในราชอาณาจักรนี้ มีความรุ่งเรืองไพบูลย์ตลอดไป
โอกาสนี้ได้มีพระราชปฏิสันถารกับคณะทูตได้เวลาอันสมควร

ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชทานเลี้ยงแก่คณะทูตานุทูต
ที่พระที่นั่งบรมราชสถิตยมโหลาน